ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยกรี๊ดสลบเลย
คุณผู้ชมจำข่าวได้ไหมคะคุณแอร์พันธิลาว่าที่เจ้าสาวอะ
ที่แบบว่าแฟนหนุ่มเขาขอแต่งงานที่นิวยอร์ก
แหวนหายคุณผู้ชมล่าสุดเจอแล้ว
คือนางร้องแบบกรี๊ดเลยเจอแล้ว
คือแหวนอยู่แต่เพชรหาย
งานนี้สาวแอร์เลยรีบโพสต์ด้วยความดีใจนะคะ

ดีใจกว่าผู้ชายขอแต่งงานก็คือเจอเพชรที่ผู้ชายให้นี่แหละค่ะ

ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาหนูและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา
วันแห่งความวุ่นวายใจนอนก็ไม่ค่อยหลับทรมานมาก

บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลอัปเดตทันทีค่ะ
แอร์บอกว่าพี่แจ๊คหนูดีใจมาก
สรุปเลยก็คือว่าเพชรมันหล่นตุ๊บไปในรองเท้าบูธที่คอนโดนี่แหละค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเมื่อแปดวันก่อนเนี่ยคือแอร์เขาไปทานข้าว
ปรากฏเขาก็ขึ้นรถปกติเข้าคอนโดคอนโด
แล้วก็มีจังหวะที่เขาจะเอากระเป๋าถือน่ะ วางไว้
แล้วปรากฏว่ามันไปเกี่ยวกับเพชรแล้วเพชรมันเม็ดโตหลุดหาย
แล้วก็หาไม่เจอคือนางบอกว่านางเป็นเว่นเวอร์ประมาณแปดวัน
คือไปทุกที่เหมือนเราของหาย
ส่องทุกที่ตามลงตามรถส่องไปหมดไม่เจอ
แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนก่อนเจอ
เจอตอนตีหนึ่งคือจะเอารองเท้าบูธที่ไปเที่ยวอเมริกา

แล้วปรากฏว่า คือจะจัดบ้านเก็บจัดสรรว่าไปเออ แล้วปรากฏไปดูในบูธอ้าว
สรุปคืออะไรดังก๊อกแล้วเป็นเพชร
นางบอกดีใจมากคือมูลค่าก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันของทางใจอะนะคะ
ส่วนหลังจากนี้ค่ะบอกเลยหนูไม่ใส่ไปไหนแล้วพี่

กลัวมากจริงนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณแอร์หน่อยค่ะ
กำลังจะเอากระเป๋าวางไว้อยู่บนซิงค์กำลังจะถอดรองเท้า
พอหนูเอากระเป๋าวางบนซิงค์ปุ๊บพลิกแหวนมาอยู่ดีมันผ่านตา
ปุ๊บ แหวนหาย
มันก็ค่อนข้างมืดแปดด้านอะหาไม่เจออะไร อย่างเงี้ย สรุปคือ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

การอะหนูยัง หลุดปะวะแอฟต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับกำลังใจแล้วก็คำแนะนำทุก ๆ อย่าง ดูต้องรีบดู ค่ะ รวมไปถึงขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
หลังจากนี้นอกจากถ่ายรายการทำอะไรรู้ไหมคะปี
ไหว้ตามที่ต่างที่ไปบนไว้บอกขอให้เจอ
วนไปแบบสิบที่แล้วอะ เข้าใจนะมันเป็นของทางใจด้วย
เพิ่งขอแต่งงานอะ โอ้นี่มันเบ็ด

ใครที่แบบว่าโดนขอแต่งงานอยู่ตอนนี้ต้องเก็บไว้เลยนะ

อะไรนะเม็ดใหญ่ได้แต่ว่าเก็บไว้ที่บ้าน โอเค